นี้บอกเลยว่าจะขายของเนี่ยคู่แข่งมันเยอะ

อย่างล่าสุดค่ะน้องแตงไทย

แต่บอกเลยว่าให้คุณผู้ชมตั้งใจเคลียร์หูฟังกันให้ดีค่ะ

โอ้โห มีลูกสาวอย่างน้องแตงไทยนี่บันเทิงสุดใจไปเลยพี่จ๋า
ล่าสุดกับการคบเป็นแม่ค้าเน็ตไอดอลชื่อดัง
อันนี้ตกอยู่ในก่อนมิฮะมีรถหน่อยมองรถนูเทลล่าและรถคีแคท
อ้าวลีลาอาจไม่สู้พี่
แต่น้ำเสียงหนูนี่นะเป๊ะ
ทุกคำ โตเกียวน้อยกรอบไหมคะ
อร่อยนะ มีรสเน
โนมิวนิวเทลล่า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
แล้วก็มีรสคิดแคทค่ะ เออ
เอาสิงานนี้แม่แจงถึงก็ตั้งสเตตัสปวดหมองลิ้นหนูเป็นไรคะลูก
ก อ้าวเน้นหานะคะคุณแม่ แตงไทยเขามาขายขำไม่เน้นขายของใช่ไหมล่ะคะ ลูกสาว
เจาะแจ๊ริมจอ
ช่วงนี้พักงอนเขาเลย
ลิ้นเป็นไรลิ้นเป็นไร ธรรมดา